วันก่อนนะคะคุณมิวนิษฐาแล้วก็ไฮโซเซนค่ะ
ก็ได้เขาเรียกอะไรพิธีนะคะเข้าถวายสการะนะคะสมเด็จพระสังฆราชเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็มีพิธีนะคะประธานพรด้วยนะคะ

ก็เกิดขึ้นที่วัดราชบอพิษนั่นเองค่ะ
เป็นการรับพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์นะคะ

โดยทั้งคู่ได้ประกอบพิธีทางพุทธศาสนาค่ะ

มีวันที่สิบมกราคมปีหน้านะคะ
ใครหลายคนได้ชมภาพพรีเวดดิ้งแล้วนะคะ
ก็ปกติก็จะเห็นไฮโซเซนเนี่ยใส่สูตรหล่อนะคะ

มาแบบว่าเสื้อเชิดชิลน่ารักมากนะคะ
ก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะว่างานแต่งวันที่สิบมกราจะยิ่งใหญ่หรือเปล่านะคะ

คือปกติเนี่ยไฮโซเซนเขาจะไปไหนก็ใส่สูตรตลอด
อันนี้แบบเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนตัวเดียวจบปึ้ง